เราตามข่าวกันมาตลอดนี่รู้สึกว่าน่าจะสักเป็นเดือนแล้วนะที่เราตามข่าวกลุ่มทุนจีนสีเทา
แล้วก็ใช้บ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยแหละเป็นแหล่งฟอกเงินทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
แถมที่สำคัญเวลาเราดูข่าวไปมีการเปิดตัวละครมาเรื่อย
ใครบ้างอะทั้งนักการเมืองเอ่ยทั้งตำรวจเอ่ยทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ
เอ่ยแต่เอ๊ะเราตามข่าวกันมาเป็นเดือนแบบนี้แล้วเรื่องนี้ท้ายที่สุดจะจบลงแบบไหน
จะจบลงยังไงเดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพคะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
คดีที่คุณน้ำแข็งว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นข่าวตูมตามมาหลายวัน
ทีนี้พอข่าวมันแผ่วไปแบบนี้ คนเขากังวลว่าการเดินหน้า
ดำเนินคดี มันยังจะเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมไหม
บ้านเราเนี่ยที่ผ่านมา คดีดังคดีใหญ่
พอเรื่องมันเงียบข่าวเงียบ คดีก็เดินช้า
เราก็ไม่รู้ว่าคดีมันไปถึงไหนยังไง แล้วบางคดีจบท้ายลงแบบแผ่วปลาย
พอถึงขั้นศาล บางคดีถูกยกฟ้อง เราเคยเจอคดีแบบนี้กันมาแล้วเนี่ยครับ
ฉะนั้นโบราณเขาถึงบอกว่า เรื่องแบบนี้ต้องเขย่าไว้อย่าให้เขม่ามันนอนก้น
ฉะนั้นเริ่มต้นสัปดาห์นี้ควรจะตามเรื่องนี้กันหน่อย
ตามไปที่พบตร พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
พบตรบอกว่าตอนนี้ถือว่าได้มีการขยายผลอย่างต่อเนื่อง
หลังจากมีการตรวจผับจินหลิง แล้วก็พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับนายตู้เห่า
ก็มีการดำเนินคดีกับตู้เห่าในข้อหาร่วมกันสมคบกระทำความผิด
มีการยึดอายัดทรัพย์สินเครื่องบินส่วนต่างตามที่เป็นข่าว
โดยฝ่ายปปศ ที่ก็เป็นความคืบหน้าในการดำเนินการ
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสถานบริการผิดกฎหมาย การเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
แล้วหลอกเจ้าหน้าที่ เช่น ขอเข้ามาทำงานในมูลนิธิ

ต่อไปเราก็จะมีการตรวจสอบทั้งระบบ
โดยเราจะเพิ่มความเข้มในเรื่องชาวต่างชาติที่เข้ามาแฝงตัว
มาทำอะไรในเมืองไทยที่เป็นลักษณะไม่ใช่สีขาวแต่เป็นสีเทาเป็นสีดำ
เราก็จะดูแลอย่างเข้มงวด เน้นหนักไปแล้วว่าต่อไปต้องเข้มงวดอย่างต่อเนื่อง
ใครที่เกี่ยวข้องถึงแม้จะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างชัดเจน
แต่ก็จะต้องถูกโยกย้ายในคำสั่งหน้านี้

พวกตมอะไรต่างนี่ตำรวจตมระวังไว้
เราก็อยากจะกวาดบ้านตัวเอง
นี่ท่านยอมรับนะ ว่าเราต้องกวาดบ้านตัวเองคือตำรวจ
พบตรบอกว่าคดีนี้สังคมจับตามองกันมาก
เพราะว่าตามข่าวเนี่ยอาจจะมีการเชื่อมโยงไปกับนักการเมือง
คนเลยมองกันว่าตำรวจจะเอาจริงเอาจังแค่ไหน
นี่ท่านก็รู้นะว่าคนคิดยังไง
แล้วท่านบอกอย่างนี้ตำรวจเอาจริงครับ
ยืนยันว่าเอาจริง แต่ขอให้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ถ้าหากพยานหลักฐานถึงก็ต้องเอาจริง
เพราะตอนนี้ผมก็ได้เร่งรัดแล้วว่าขออย่าให้นาน
หลักฐานถึงหรือไม่ถึงก็ขอให้ภายใน สองสาม สัปดาห์นี้
ขอให้มันจบเอออย่าให้นานเกินไป
ถ้านานเกินไปก็จะหาว่า ก็จะหาว่าอะไรขึ้นมาอีกอย่างนั้นอย่างนี้
ฉะนั้นหากสองสามสัปดาห์ผ่านไปแล้ว
ถ้าไม่ถึงก็ต้องบอกว่าไม่ถึง
นี่หมายถึงว่าที่โยงไปถึงนักการเมืองฝ่ายการเมืองนะ
ถ้าถึงก็บอกว่าถึงขอให้มันชัด
เพราะถ้าค่อยหายไปเดี๋ยวก็จะว่ามวยล้มต้มคนดูอีก
นี่นักข่าวถามว่ายืนยันได้ไหมครับว่า
จะไม่มีการเมืองเข้ามาแทรกแทรงการทำงานของคดีตำรวจ
ผบตรก็บอกเป็นไปตามหลักฐานทางคดี
เพราะตอนนี้สังคมถูกตรวจสอบด้วยประชาชน
นี่วันนี้ก็จึงมีข่าวว่าบิ๊กเด่นตีเส้นสามสัปดาห์จบ
ส่วนฝ่ายปฏิบัติการ
ถามว่าตอนนี้ทำอะไรกันผิดถึงไหนขอย้อนดูอีกทีนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยบิ๊กโจ๊กพลตำรวจสุรเชษฐ์
พร้อมด้วยตัวแทนจากปปงตัวแทนจากปปศ
ตัวแทนจากอายการสูงสุด
ได้ร่วมประชุมกับพนักงานสืบสวนที่รับผิดชอบคดีดังกล่าว
โดยพลตรวจสุรเชษฐ์ให้ข้อมูลว่า
เป็นการประชุมร่วมกันของทนายที่เกี่ยวข้อง
โดยได้นำข้อมูลพยานหลักฐานที่ตรวจค้นได้จากหลายจุด
เข้ามาสู่สำนวนการสอบสวนคดี
เพื่อกำหนดแนวทางสอบปากคำและไล่ดูเส้นทางการเงิน
เส้นทางการใช้โทรศัพท์เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มบุคคล
ที่กระทำความผิดอื่นไหม
แล้วก็บอกว่าขณะที่ในกลุ่มของผู้ต้องหา
ที่จับได้เนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยสองคน
นี่ตัวเลขหนึ่งร้อยสองคนแล้วนะ
แบ่งเป็นการดำเนินคดีได้สามกลุ่ม
คือหนึ่งความผิดฐานสมคบจำหน่ายยาเสพติด เฮโรอีนและยาบ้า
ความผิดฐานนอมินีถือครองทรัพย์สินแทนบุคคลต่างชาติ
และความผิดที่เกี่ยวข้องกับการสวมบัตรประชาชน
แล้วก็ตอนนี้เนี่ย บิ๊กโจ๊กบอกว่าตำรวจออกหมายเรียกเพิ่มอีกสามคน
คือ พัชริน พัชรินเนี่ยตอนนี้หลบหนีอยู่ในประเทศไทยอยู่นะ
อีกคนหนึ่งสุชาดาอีกคนหนึ่งนายตำรวจระดับสารวัตรสาม
คนนี้เป็นสำรวจตำรวจมีข้อมูลว่า
ร่วมกันเป็นกรรมการบริหารบริษัทที่มีนายตู้เห่าเป็นประธาน
ดังนั้นเนี่ยหากสามารถควบคุมตัวสามคนนี้ได้
เชื่อว่าจะพบทรัพย์สินเป็นเงินสดอีกจำนวนมาก
เพราะว่าที่ยึดได้เนี่ย หลักฐานจากตู้เห่าเนี่ย
มีบัญชีเปิดบัญชีอยู่แค่แสนกว่าบาท
คนระดับนี้เปิดบัญชีแสนกว่าบาทใครจะไปเชื่อ
ทั้งหมดนี่คือความคืบหน้าที่เดินทางมาถึง
มาถึงณวันนี้เช้าวันนี้
ซึ่งถ้าเดินหน้าอย่างเข้มข้นอย่างนี้ไปเรื่อย
เราก็พออุ่นใจได้ว่าคดีนี้ไม่มีวันแผ่วปลาย
ทีนี้เหลือแต่ว่าไอ้ผลการสอบสวนเนี่ย
จะมีหลักฐานเกี่ยวข้องเชื่อมโยงได้ถึงไหมถึงไหม
หลักฐานถึงหรือไม่ถึง
พบตรถึงบอกว่าเอาจริงครับ ยืนยันว่า
เอาจริงแต่ขอให้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน ส่วนอีกเรื่อง
หนึ่งที่น่าตามครับ aftershock ทางการเมืองเนี่ยเพราะว่าที่นายตู้
ฮาวเนี่ยเคยบริจาคเงินสามล้านให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ผิดหรือ
ไม่ผิด บริจาคได้หรือไม่ได้ ตอนที่ถือสองสัญชาติอยู่
ผิดหรือไม่ผิด ถ้าผิดมันจะนำไปสู่อะไรมันจะนำไปสู่
การยุบพรรคไหม อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่อีกข้อหนึ่งที่รอคำวินิจฉัยจากการพิจารณาของกกตเป็นเบื้องต้น ถ้าสุดท้ายเรื่องนี้นำไปสู่การยุบพรรค ก็จะกระเพื่อมแรงเพราะจะเป็นชี้ทิศทางการเมืองอย่างมีนัยยะสำคัญ
ฉะนั้นก็ฝากไปถึงกกตว่า ต้องมีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมในการพิจารณาวินิจฉัย อย่าให้มันเกิดวาทกรรมขึ้นมาอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ผิด อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิด
บ้านเรืองบ้านเราที่ผ่านมาเนี่ยมันแตกแยกกันเยอะ ส่วนหนึ่งมาจากองค์กรอิสระขาดความเที่ยงธรรมนี่แหละ มันจึงเกิดแรงกดแรงทับให้การเมืองเป็นปฏิปักษ์กันอย่างรุนแรงมาถึงวันนี้นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ